คุณผู้ชมฮะตรวจสอบเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะเพราะว่ามีคุณลุงท่านหนึ่งเนี่ย
งงมากเลยคือซื้อบ้านหลังนี้เป็นบ้านมือสอง
ซื้อมาจากธนาคารเพราะว่าเหมือนขายท่อตลาดกันไปแล้วนะครับ
ปรากฏว่าเอ้าเจ้าของเดิมยังเอากุญแจมาล็อก เอากุญแจมาล็อกหน้าบ้าน
แล้วก็เอาของมาเก็บไว้เต็มบ้านเลยทั้งทั้งที่ตอนนี้บ้านมันเปลี่ยนมือแล้วนะ
ใช่ เออไปดูภาพเหตุการณ์ที่ทางเจ้าของใหม่เขาถ่ายไว้แบบงงๆนะฮะ
นี่นะครับ ซื้อบ้านแล้วนะครับ ยังเข้าบ้านไม่ได้เลย
เจ้าของเก่าเอากุญแจมาล็อกนะ เข้าไม่ได้ด้วย เอากุญแจมาล็อก
แล้วก็เอาป้ายอะไรมาติดก็ไม่รู้ นี่แล้วก็ให้ตำรวจเอากล่องแดงมาติดอีก
นี่แหละฮะงงเด้นะฮะเพราะว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเอากุญแจเอาโซ่มาคล้องไว้เลย

อยู่ในซอยเพชรเกษม แปดสิบเอ็ด ย่านหนองแขมกรุงเทพ
แต่กลับพบว่าที่ประตูรั้วบ้านมีแม่กุญแจคล้องอยู่
ด้านนอกและด้านในประตูรั้วเลยยังมีการนำป้ายบริษัทมาติดไว้อีก
รวมทั้งตู้แดงของตำรวจด้วยนะฮะทั้งทั้งที่เขาเนี่ย
ซื้อมาอย่างถูกต้องทุกอย่างนะครับชาวเน็ตก็แสงความคิดเห็นหลายคน
บอกว่าก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันนะถึงขั้นต้องฟ้องร้องศาลเลย
เพื่อขับไล่เจ้าของเก่านะครับบางคนแนะนำแบบนี้
งั้นก็เอากุญแจมาล็อกซ้ำอีกทีแก้เผ็ดซะเลยนะฮะบางคนก็มองว่าเจ้าของอาจจะไม่รู้นะ
ว่าธนาคารขายบ้านหลังนี้ไปแล้วต้องแจ้งให้ธนาคารจัดการนะครับ
ทีมข่าวของเราติดต่อไปยังเจ้าของคลิปซึ่งเป็นเจ้าของบ้านคนใหม่เนี่ยนะฮะ
ก็คือคุณสุรพงศ์เหลือจันทึกอายุห้าสิบเอ็ดปีฮะ
คุณลุงสุรพงศ์มีอาชีพรับเช่าพระรับซื้อของเก่า
เจ้าตัวเล่าให้ฟังบอกว่าตัวลุงเองซื้อบ้านหลังนี้มาจากธนาคาร
เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนปีที่แล้ว โดยซื้อถูกต้องตามกฎหมายนะ
จากนั้นธนาคารสืบทราบว่าเจ้าของเก่าไม่อยู่บ้านมาหนึ่งปีแล้ว

จึงแจ้งให้เจ้าของเก่าเข้ามาขนของในบ้านหลังนี้ออกไป
เพื่อที่เจ้าของใหม่จะได้เข้ามาอยู่ได้นะครับ
แต่วันที่ยี่สิบธันวาคมที่ผ่านมานะครับ

จะบุกรุกบ้านตัวเองได้ยังไงนะฮะ

งงครับเพราะบอกว่าทั้งที่บ้านนี้เป็นของตัวเขาแล้ว

นำทรัพย์สินทั้งหมดไปคืนแสดงความบริสุทธิ์

ก็ไม่ใช่ของเจ้าของบ้านคนเก่าอีก

เรื่องมันซับซ้อนฮะงงงวยขึ้นทุกทีฮะ
เพราะว่าคล้อยหลังจากนั้น ยี่สิบสอง วัน
คือวันที่ สิบเอ็ด มกราคมต้นปีที่ผ่านมานะครับ
เนี่ยทางคุณลุงสุรพงศ์เนี่ยคนที่ซื้อบ้านเนี่ยนะฮะ
กลับมาดูบ้านอีกครั้งปรากฏก็เป็นเหตุการณ์แบบนี้แหละ
มีกุญจงกุญแจล็อกมีป้ายบริษัทเอามาติด

พอแจ้งธนาคารว่าตัวลุงเองทั้งถูกดำเนินคดี
ถูกล็อกบ้านธนาคารก็แจ้งว่าให้นำเลขคดีมาหน่อย

ด้วยความที่ลุงสุรพงศ์บอกว่าไม่รู้ข้อกฎหมาย
ก็เลยนำคลิปโพสต์ลงในโซเชียลเพื่อเรียกร้องสิทธิของตัวเอง
เพราะซื้อบ้านอย่างถูกต้องกลับต้องมาโดนแบบนี้นะครับ
บ้านอะมันเป็นชื่อผมผมจะไปรีโมทเขาไปล็อกบ้านผมโดยใช้อำนาจอะไรผมไม่รู้อะ
โดยการไปล็อกบ้านล็อกประตูล็อกบ้าน แล้วก็เอาป้ายเอาตู้แดงหนึ่งเก้าหนึ่ง
แล้วก็เอาป้ายบริษัทมาติดที่หน้าบ้านผม
ถ้าเกิดไปทำอะไรขึ้นมาอีกมันจะเป็นคดีขึ้นมาอีกไหม
ขนาดผมไปขนของแค่พวกกระดาษพวกอะไรขนาดขนกลับไปที่สอนอแล้ว
มันก็ยังมีคดีว่ารักทรัพย์แล้ว ก็บุกรุกอยู่เลย ค่ะ
เขาแจ้งผมบุกลุกบ้านผมเองรักทรัพย์บ้านผมเอง
สิ่งสำคัญเลยคือคนที่แจ้งผมไม่ใช่เจ้าของบ้านด้วยนะ

เป็นใครคะ คือของ
ไม่รู้ว่าเป็นใครรู้แต่ว่าเขาเป็นญาติของคนนี้

ไม่ได้เคยมาแจ้งความจับผมหรืออะไรเลย แต่คนแจ้งความกับอีกหนึ่งคน ซึ่งเป็นเจ้าของเก่านานมาแล้วเขาเปลี่ยนชื่อมาเป็นคนนี้แหละ เออนะครับ
ตอนนี้คดียังไม่คืบหน้านะฮะตำรวจสนบางบอนเรียกผู้เสียหายไปคุยหลายครั้ง
อันนี้คือคดีเก่านะนอกเหนือจากคลิปที่ถ่ายไว้นะฮะ
ผู้เสียหายจึงไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนะครับ

กับการซื้อบ้านมือสองมาแล้วไม่ได้เข้าอยู่แถมต้องมาเจอคดีแบบนี้นะครับ

คุณลุงบอกว่าบ้านหลังนี้น่าจะเป็นบ้านที่มีการขายมาหลายทอดแล้วคุณ
ประมาณ สี่ถึงหก มือ แล้วก็ไม่รู้นะเจ้าของเก่ามือไหนเนี่ย
ที่เป็นคนเอาทรัพย์สินมาไว้ในบ้านและไม่ขนออกไป
หรือเจ้าของเก่ามือไหนที่เป็นคนมาล็อกกุญแจกันแน่
เรื่องนี้ต้องมีความคืบหน้านะครับ